สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

แล้วค่ะ
แม่น้องไตตัน

หลวงขุนน้ำนางนอน จากจักรยาน

ร่วมค้นหาผู้สูญหายใน

สนับสนุนหน่วยซิลพร้อมอุปกรณ์เข้า

พลเรือน ยี่สิบหก มิถุนาย

น จนเดินมาถึงโถงสามก่อนใช้

ทาง

ชีวิตโดยบังเอิญ Yeah.
สวัสดีครับ
Thirteen. Yes. Brilliant. Yeah, yeah. เฮ้ยใครไม่ได้บอกว่ากระเป๋ามีข้างนอกอะกระเป๋าข้างนอกอะ เฮ้ยเขารู้ว่าเจ้าที่มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอก ออกดิกระเป๋า Backpack is we go inside. No, not today. Not today. เมื่อการค้น

ครัว ล่าสุด จากหน่วยซีลที่เข้าไป
ใน ที่ผ่านสามแยกเข้าไป นะครับแล้วเมื่อ
สักครู่เข้าไปที่ หาดพัทยาได้นะครับ
ปรากฏว่าหาดพัทยาโดนน้ำท่วม ก็เลยลึกเข้าไปอีกประมาณ
สามถึงสี่ร้อยเมตรเป็นที่สูงอีกจุดหนึ่ง เราพบน้องทั้งสิบสามคนปลอดภัย
ปฏิบัติการต่อจากนี้คือการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเด็กๆ พร้อมด้วยทีมแพทย์
ดำน้ำเข้าไปตรวจสุขภาพในเบื้องต้นให้สารอาหารและอาหารเหลว
เพื่อฟื้นฟูสุขภาพทั้ง สิบสาม ชีวิตให้พร้อมเดินทาง
หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำนานาชาติ
ได้ตรวจและประเมินสุขภาพของเด็กๆว่าสามารถดำน้ำออกมาเองได้หรือไม่
ขณะที่แผนการลำเลียงเจ้าหน้าที่เร่งระดมติดตั้งถังอากาศ
ทุกระยะ ยี่สิบห้า เมตรตามแนวเชือกเบสไลน์
ปรากฏว่าช่วงตีหนึ่งของวันที่ หก กรกฎาคม เกิดความสูญเสียขึ้น
เมื่อจ่าเอกสมายกูนันหรือจ่าแซมอดีตหน่วยซิลเสียชีวิต
ขณะเสร็จภารกิจจากการวางถังอากาศ
นาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่แปดกรกฎาคม
หมูป่าคนแรกถูกลำเลียงออกจากถ้ำหลวง
ก่อนส่งตัวไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ภารกิจกู้ สิบสาม ชีวิตหมูป่าอาคาเดมี่จากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบเจ็ด วัน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที
และจากการนำเสนอข่าวนี้ทำให้ไทยรัฐทีวีได้รับสองรางวัลจากทีวีสีขาว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สวัสดีครับ